จะแนะนำนะคะคุณผู้ชมจะพาไปดูร้านนี้ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวนักมวย
เอส เอส แบบนี้เลย จะเป็นยังไงจะเด็ดขนาดไหนไปชมสกู๊ปเลยค่ะ คือเตะไปเสิร์ฟไปอะ
จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบไหนนั้นเราไปดูกันค่ะ
และนี่คือพี่ต้อม นายวรวัฒน์ชัยบุญจันทร์เจ้าของร้านป๊อกป๊อกก๋วยเตี๋ยวนักมวยแห่งย่านนนทบุรี
แต่ก่อนพี่ต้อมนั้นเป็นนักมวยอาชีพค่ะแต่เนื่องด้วยเหตุการณ์บางอย่างจึงทำให้พี่ต้อมต้องมาขายก๋วยเตี๋ยวแบบเต็มตัว
ชักอยากจะรู้เรื่องราวความเป็นมาของก๋วยเตี๋ยวนักมวยแล้วสิคะ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากพี่ต้อมเขากันดีกว่าค่ะ
แรกเริ่มแต่ก่อนผมเป็นนักมวยอาชีพที่ มีหน้าที่กินนอนซ้อมเวลามีรายการก็ไปชกครับ
ก็ได้วันละสามร้อยขยันมากก็ได้แค่สามร้อย ก็เลยมองหาอาชีพที่มันจะหล่อเลี้ยงครอบครัวได้ก็เลย ฝึกขายก๋วยเตี๋ยวครับ
การต่อยมวยมันคืออาชีพที่หล่อเลี้ยงความฝันของผมครับ ส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวมันคืออาชีพที่หล่อเลี้ยงชีวิต หล่อเลี้ยงครอบครัวครับ
พี่ต้อมนั้นยึดทั้งสองอาชีพค่ะทั้งการขายก๋วยเตี๋ยวที่เป็นอาชีพหลักแล้วก็การต่อยมวยที่เป็นอาชีพรอง
ทุกวันตอนตีสี่พี่ต้อมต้องตื่นไปซื้อของมาทำก๋วยเตี๋ยวก่อนจะออกไปฟิตซ้อมร่างกายและกลับมาอาบน้ำแต่งตัว
เตรียมจัดของเพื่อไปขายก๋วยเตี๋ยวให้ทัน สิบ โมงของทุกวันค่ะ อาจจะฟังดูแล้วเหนื่อย ไหนจะซ้อมมวย และต้องกลับมาขายก๋วยเตี๋ยวอีก
แต่พี่ต้อมเขาบอกว่าสู้ไหวสบายมากเพราะทั้งสองอย่างที่เห็นเป็นสิ่งที่พี่ต้อมเขารักมากค่ะ
เมื่อพี่ต้อมจัดร้านเสร็จก็ได้เวลาออกไปขายของแล้ว โดยพี่เขาจะขายในที่ประจำ นั่นก็คือหลังหอพักนักศึกษาแถวมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือกันค่ะ
โอ้โห ดูสิคะลูกค้ารุมเต็มเลย อยากรู้จังค่ะว่าพี่เขามีสูตรเด็ดอะไรทำไมลูกค้าถึงติดกันตรึมแบบนี้
สูตรก๋วยเตี๋ยวได้มาจากญาติก็ให้สูตรมาผมก็ไปเรียนรู้ฝึกวิธีทำจากเขาครับ
คนที่ให้สูตรมาเขาแนะนำให้ใส่กระดูกหมูลงไปเยอะๆมันจะช่วยให้น้ำซุปของเราหวานครับ ทุกอย่างเราจะทำเองหมด
ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ เข้มข้นแล้วก็ถูกใจฮะถูกใจมีหลาย ๆ อย่างให้เราเลือกราคาไม่ได้แพงนะครับ
เขาจะมีเขาจะมีเป็นลักษณะของพริกพริกเผาที่ใส่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบลักษณะน้ำข้นที่ที่ค่อนข้างจะถูกใจ
เจอผมตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง ห้าโมงเย็นครับ ที่หลังมพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ
สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ผมโดยตรงเลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก หก หก ห้า หก สาม ครับ มากินของผมได้เลยครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ไปอุดหนุนกันได้นะคะก๋วยเตี๋ยวป๊อกจากพี่ต้อมนั่นเองค่ะ พี่แจ๊คบอกว่าน่ากินมาก
เส้นเล็กเส้นใหญ่มีหมด โป๊ะโป๊ะโป๊ะเส้นสด ลูกชิ้น

แวะเวียนมากิน

เรื่อย ช่วยลงสักหน่อย
อจากร้านก๋วยเตี๋ยวนักมวยป๊อกพี่

ก็สนใจก็โทรไปหาได้เลยนะคะไม่เจอนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก หก หก ห้า หก สาม นั่นเองนะคะ
ก็ไปเจอพี่ต้อมก็คือไปสั่งได้แต่อย่ามีเรื่องนะ
ไม่ได้นะ เพราะพี่แกยังชกมวยอยู่นะคะ แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวนี่อร่อยมาก เออค่ะ
มาต่อกันที่เชอรี่กันหน่อย ลูกคอแปดชั้น ร้องขนาดนี้เธอมีอะไรไหนดูซิ
เราต้องเอา แค่นี้แหละ จะบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลิ

คนนี้ทำอาชีพอะไรนั้น เราไปฟังจากปากเขากันค่ะ ร้องลิเกได้รำลิเกเป็นทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยและเป็นเจ้าของรถคันนี้ครับ ยามเมื่ออยู่ห่างไกลเกินฝันทุกคืนวันแสนเปลี่ยวเพราะเธอคนเดี

วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับชายคนนี้ ผู้ที่ได้ฉายาว่าก๋วยเตี๋ยวลิเกแห่งจังหวัดนครปฐมค่ะ
วันนี้เราขับรถตามพี่สนอมาขายก๋วยเตี๋ยวกันถึงหน้าวัดสว่างอารมณ์
โอ้โหดูชุดที่พี่สนอเขาใส่มาขายก๋วยเตี๋ยวสิคะจัดเต็มยศมาก
เอ๊ะ ใส่ชุดลิเกแบบนี้มาขายของหรือว่าพี่เขาจะมีคณะลิเกเป็นของตัวเองหรือเปล่า
เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปฟังจากปากของพี่สนอกันค่ะ
เป็นคณะลิเกของคุณพ่อคณะเสน่ห์แสงมณีอยู่จังหวัดกาญจนบุรี
แกก็ให้เรามาเป็นหัวหน้าคณะผมก็ดูแลได้ประมาณสักสี่ห้าปีได้ละมั้ง
พออายุเรามากขึ้นเราแสดงบนเวทีไม่ไหวแล้วก็เลยต้องหยุดพัก
หันมาค้าขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่าแต่ใจก็ยังคิดเสียดายวิชาความรู้ที่เป็นลิเกอยู่
ผมก็เลยเอาชุดนี้มาใส่แต่งขายก๋วยเตี๋ยวก็เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวลิเก
ขายมาประมาณเข้าห้าปีแล้วครับ
ผมจะแต่งนี้มาตั้งแต่เริ่มแรกเลยแล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวลิเก
เมื่อก่อนเป็นรถซาเล้งทั่วไปแล้วก็มีร่มกลมปักเอาไว้คันหนึ่ง
แล้วก็เปลี่ยนใหม่เก็บเงินเก็บทองมาสร้างตรงนี้ขึ้นมา
เป็นลายกระหนกเป็นแบบป้ายลิเกโดยตรงเลย
และก็อุปกรณ์ก็คือเป็นเครื่องของลิเก จะมีระนาด มีตะโพน
แล้วก็มีคล้องวงสำหรับใส่เครื่องปรุงมั่งใส่หมูมั่ง
ใส่วางเส้นมั่งวางตู้มั่ง
ทีแรกคนเขาก็คิดว่าเราบ้าพอเราทำก๋วยเตี๋ยวให้เขากินแล้ว
เขาก็รู้สึกว่ารสชาติดีเขาก็เลยเป็นลูกค้าประจำอยู่ทุกวันนี้ครับ
มันก็เป็นเอกลักษณ์ของเรานะเป็นก๋วยเตี๋ยวลิเกเจ้าเดียวครับ
สูตรดั้งเดิมเป็นของคุณแม่ปรับอยู่นานครับ

เมนูเด็ดของผมร้านก๋วยเตี๋ยวลิเกนี่ก็เป็นเมนูต้มยำ
ที่อื่นเขาจะใส่เครื่องแล้วก็ปรุงไปในชาม

แต่ของผมนี่จะใช้เครื่องปั่นเลย
ปั่นให้เข้ากันรสชาติมันจะได้กลมกล่อมขึ้น

ชามธรรมดาก็ สามสิบ บาทครับ พิเศษก็ สี่
โอ้โห ดูสิคะน่าทานมากเลย
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของลูกค้ากันดีกว่าค่ะ
ว่ารสชาติก๋วยเตี๋ยวของพี่สนอนั้นจะอร่อยเด็ดขนาดไหน
รสชาติอร่อยดีครับไม่ต้องปรุงมากเลยครับ
ราคาย่อมเยาว์ค่ะ สามสิบบาท อร่อยมากๆเลย

ดูในยูทูปตั้งนานแล้วเนี่ยเพิ่งเจอเนี่ยดีใจตื่นเต้น
เขาก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วยแล้วก็แต่งตัวมีสไตล์คลินิกของเขา
ผมไม่มีหน้าร้านผมจะไปเรื่อยๆของผมครับ
ใครมีโอกาสเจอก็ทานได้หรือไม่งั้นก็เบอร์โทรของผมก็มี
บางทีถ้าอยู่ใกล้โทรตามก็ได้ครับ
รับรองว่าอร่อยครับลองมาทานก๋วยเตี๋ยวลิเกดูกันครับ
ใครทานก๋วยเตี๋ยว ลิเก วันนี้ ขอให้เป็นเศรษฐี เมืองไทย แหมทั้งก๋วยเตี๋ยวนักมวยทั้งก๋วยเตี๋ยวลิเกสนับสนุนพี่